คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์ในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กันอยู่บ้าง
เขาบอกว่าเลิกกันแล้วก็ควรจะจากกันด้วยดี
ไม่ใช่พาคนอื่นมาตบเราแบบนี้
มาทั้งฉุดกระชากลากถูเรารวมถึงมาตบเรา
ผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมดูคลิปที่มีการถ่ายเอาไว้
แล้วก็มีการแชร์กันอยู่ในเพจใหญ่เพจดัง
คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ
โอเค พี่พี่ปะ เฮ้ย ขู่ขู่กระโชกทรัพย์อะไรเอ่ย ไม่ไม่แล้วขู่กระโชกทรัพย์อะไร เฮ้ย น้องครับ น้อง น้องอย่ายุ่งกับเพื่อน กระโชกทรัพย์

น้อง บีม น้องปิด เฮ้ย
เป็นใครอะ
เฮ้ย น้อง
ไอ้ มึงเป็นอะไรมึงก็ลงมาสิ

อะไร
เฮ้ย ไอ้ มึงทะเลาะกับน้องกูวะ
มึงจะทำไอ้บีมเฮ้ย อะไร มึงต้องคุณแจกูได้ไง พี่พี่ปะ โอเค เฮ้ย บีม พี่เบล อะไร น้องพี่พี่หยุดหยุดน้องผม
โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะว่ามีตู้เอาผาดคันสีดำเนี่ย

แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมฮะใส่กางเกงยีนเนี่ย

ลงจากรถแล้วเอาไปตบทันทีเลยคุณนะ

เกิดเหตุการณ์รถเอาผาดคันหนึ่งมาปาดหน้า
ผู้ชายเสื้อดำสามคนลงมาจากรถตู้อพาร์ตนั้น

จากนั้นก็มาฉุดกระชากร่างกาย
ของผู้หญิงคนนี้นะลงจากรถ

ในคลิปเห็นชัดเจนเลยว่าผู้ชายเนี่ย
บหน้าเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิงที่จะเข้ามาห้าม

จะเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดอะไรสีเหลืองน่ะ

ส่วนผู้หญิงใส่กางเกงยีนเนี่ย

จนเราสู้ไม่ได้เราก็ล้มเลย

เรานี่หมายถึงผู้หญิงคนที่ใส่เดสสีดำเนี่ยนะครับ

เพราะเขามีผู้หญิงอื่น

ผู้หญิงคนใหม่ของเขา อ๋อคือหญิงใหม่มาทำร้ายแฟนเก่า
ใช่ฮะเขาบอกเลิกก็เลิก
รานใครมีแต่ตัวผู้ชายเนี่ย

ไม่ควรมีใครเจอแบบนี้
เป็นผู้หญิงตัวเล็กไม่ควรโดนคนเนี่ย
ทำร้ายกันแบบนี้แล้วเธอดูสิ ดูสิฮะบาดแผลที่ หน้าอกหน้าอกเนี่ยโอ้โฮ ดูดิครับ อืม
คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นเยอะเลยนะครับแล้วก็

นี่ส่วนเพื่อนอีกคนก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
โอ้โหนี่เลือดตกยางออกเลยนะคะ